พูดถึงเรื่องของตอนบนของประเทศไทย

เมื่อคืนเกิดแผ่นดินไหวเกิดขึ้นด้วยเหมือนกัน

แรงสั่นสะเทือนประมาณ ห้าจุดหนึ่ง เกิดขึ้นที่ประเทศพม่าค่ะ

รับรู้ได้ถึงแรงสั่นสะเทือน
แต่ยังไม่มีรายงานความเสียหายที่เกิดขึ้นค่ะ
สำนักเฝ้าระวังแผ่นดินไหวกรมอุตุนิยมวิทยา
แจ้งเหตุแผ่นดินไหวในประเทศพม่า
ห่างไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ

ประมาณ สี่สิบสอง กิโลเมตรค่ะ
โดยแผ่นดินไหวครั้งแรกเนี่ยนะคะเกิดขึ้นเมื่อเวลา
ประมาณสี่ทุ่มยี่สิบเก้านาที
ขนาด ห้าจุดหนึ่ง ลึกจากพื้นดินเนี่ย ห้า กิโลเมตร
จากนั้นอีก สิบสี่ นาทีถัดมา
ขนาด สามจุดสาม โดยมีจุดศูนย์กลาง
ห่างจากอำเภอแม่สายเพียงสิบหกกิโลเมตร
ครั้งนี้เนี่ยเกิดขึ้น สี่จุดศูนย์ ค่ะ
ผู้สื่อข่าวรายงานจากจังหวัดเชียงรายมา
ว่าชาวบ้านในพื้นที่อำเภอแม่สาย
แม่ฟ้าหลวงแม่จันทร์แล้วก็อำเภอเมือง
ก็รับรู้ได้ถึงแรงสั่นไหว
นอกจากนี้เชียงใหม่เองก็มีรายงานว่ารับรู้
ถึงแรงสั่นไหวได้เหมือนกันค่ะ

ก็สั่งการให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น

และบรรเทาสาธารณภัยไปเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด

หรือว่าผู้บาดเจ็บเนี่ยจะยังไม่มีรายงานเข้ามา
แต่ก็ป้องกันแล้วก็เฝ้าระวังไว้ก่อนนะคะ

ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของภัยพิบัติอากาศต่าง
ก็ติดตามได้ในเว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยา